ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็จะมักจะมีเหตุช้างป่านะครับลงมากินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านอยู่เสมอ
อาจจะเป็นด้วยว่าขาดแคลนอาหารแล้วก็แหล่งน้ำ
รวมทั้งพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้าน
ก็เคยเป็นพื้นที่ป่าที่พวกมันเคยอาศัยอยู่มาก่อนนะครับ
และวันนี้ครับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
กว่า ห้าร้อย คนได้ช่วยกันผลักดันช้างที่ลงมากินของชาวบ้าน
ให้กลับเข้าสู่พื้นที่ป่าอนุรักษ์แต่ก็ถูกช้างทำร้าย
ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปหนึ่งคน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันปั๊มหัวใจนายภัยจิตมุกจีน
อายุ สี่สิบ ปี พนักงานราชการสถานีวิจัยสัตว์ป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ขณะนำส่งโรงพยาบาลสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังถูกช้างป่าเพศผู้ใช้งาแทงที่ขาด้านซ้าย
และกระทืบซ้ำจนขาทั้งสองข้างหักบาดเจ็บสาหัส
ขณะเข้าร่วมปฏิบัติการผลักดันช้างออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์
คืนสู่ธรรมชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
ในพื้นที่บ้านอ่างเตยตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
ภารกิจนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาที่บ้านอ่างเตย
ช่วงกลางคืนพบช้างออกหากินบริเวณนี้ประมาณ ยี่สิบ ตัว
แต่ช่วงกลางวันที่เริ่มภารกิจกลับพบเพียงแปดตัว
โดยมีเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
เจ้าหน้าที่หน่วยรักษาป่าทหารพราน
จากกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสาม
เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้โดยแบ่งกำลังออกเป็น สาม จุด
จุดแรกพบร่องรอยช้างป่า
คือบริเวณหลังวัดอ่างเตยตำบลท่าตะเกียบ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้พยายามผลักดันช้าง
โดยใช้อุปกรณ์คือไม้ไผ่เคาะกระป๋องสี
ให้เกิดเสียงดังเพื่อไล่ช้าง

จากนั้นช้างได้ถอยร่นเข้าไปอยู่ในป่าสัมมด่าง
ที่อยู่ติดเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เดินเป็นรูปตัวยู
ผลักดันช้างเข้าป่าสัมมดาง
แต่ขณะที่เดินเข้าป่าได้ประมาณ ห้าสิบ เมตร
ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
เมื่อช้างป่าได้วกเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่
ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จนเสียชีวิต

เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับเจ้าหน้าที่คนอื่น

ไม่เป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่เหมือนกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
เป้าหมายการผลักดันช้างป่าที่ออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์
เข้าสู่ภายในพื้นที่คูกันช้าง
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยครั้งนี้

ในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบและอำเภอสนามชายเขต
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาช้างบุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
และให้ช้างเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าเขาอ่างรืนัย
ล้อมรอบด้วยคูกันช้างความลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตร

ไม่ให้ช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่
เคียงคู่ไปกับการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน
ระหว่างคนช้างและผืนป่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน